แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีกรณีเกี่ยวกับดารานักร้องในวงการบันเทิงไทย
เคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหาขับรถชนคนตายมาแล้ว

วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าดารานักร้องเหล่านี้ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อผู้เสียหาย
ต่อครอบครัวของผู้เสียหาย
ว่าสิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้ไม่ใช่เป็นการซ้ำเติมนะคะเป็น
เป็นการกระตุ้นย้ำเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยค่ะ
เริ่มที่กรณีแรกคุณโดมปกรณ์ลำเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นยังคงเป็นนักร้องอยู่ที่ค่ายหนึ่งแถวลาดพร้าว
ก่อเหตุเมาแล้วขับผ่าไฟแดงค่ะจนพุ่งชนรถแท็กซี่
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บอีกสามคน
ในอุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะคุณโดมปกรณ์ลำถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งแม่ของคุณโดมยินดีจ่ายค่าเสียหายในการทำศพศพละ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท
และรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้สามคนทั้งหมดด้วยค่ะ
ถัดมาอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะปี
นักแสดงหนุ่มเจ้าของฉายาพระเอกจอมอำ
ก็คือเนี่ยค่ะคุณสอนรามเทพพิทักษ์เขาเกิดอาการหลับในนะคะขับรถแหกเลนปีนฟุตบาทไปพุ่งชนหญิงเก็บของเก่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกวังหินนะคะซึ่งผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตค่ะ
ที่หนุ่มสอนรามได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แต่ว่าคุณหนุ่มสอนรามถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่ว่าก็ได้ช่วยเหลือเยียวยาค่าเสียหายแก่ญาติผู้ตายจำนวนหนึ่ง
จนเป็นที่พอใจแล้วก็มีข่าวว่าเขาดูแลจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมก็น่าสะเทือนใจไม่แพ้กัน
กรณีที่รถเบนส์เนี่ยพุ่งเข้าไปชนตำรวจซึ่งจอดนอนพักผ่อนอยู่บริเวณไหล่ทางช่องทางด้านซ้าย
ขับรถเบนส์พุ่งชนตำรวจซึ่งจอดนอนหลับพักผ่อนบริเวณไหล่ทางช่องซ้าย
เป็นเหตุให้นายตำรวจยศร้อยตำรวจโทเสียชีวิตทันที หลังจากเกิดเหตุการณ์ครับ
ดารานางแบบซึ่งตอนแรกอยู่ในอาการช็อกตกใจ
คือหายตัวไปจากที่เกิดเหตุก่อนที่จะติดต่อเข้ามาขอมอบตัวภายหลัง
จากนั้นก็ตัดสินใจบวชชีพรามเพื่อขออโหสิกรรมแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับก็เป็นกรณีที่โจทย์จันทร์ไปทั่วประเทศเหมือนกัน
ก็คือกรณีของเดียกิติภูมิเอี่ยมสุกลูกชายของโหน่งช่าช่า
บริเวณจุดกลับรถคลองแปดนะครับมุ่งหน้าขาเข้ารังสิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา เป็นเหตุทำให้คู่กรณีเนี่ยเสียชีวิตทันทีนะครับ
ด้านผู้เป็นพ่อก็คือคุณโหน่งช่าช่าไม่รอช้า
รีบไปกราบขอขมาครอบครัวกราบขอขมาญาติญาติของผู้ตาย
พร้อมทั้งแสดงความรับผิดชอบหลังจากนั้นก็พาลูกชายมาร่วมในงานศพด้วย
ขณะที่เดียกิติภูมิก็คือลูกชายคุณโหน่งช่าเนี่ยนะครับ
หลังจากที่อาการบาดเจ็บเริ่มดีขึ้นไปร่วมสวดศพ
ไปร่วมที่จะรับฟังไปร่วมที่จะพูดคุยแล้วก็ขอโทษขอโพยครอบครัว
แล้วก็อาการอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจนะครับจนกระทั่งถึงวันเผา
สำหรับกรณีนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างเท่านั้นยังมีอีกหลายกรณีนะคะ
ว่าจะเป็นเรื่องของคุณไอซ์สรรยูแล้วก็มีเรื่องของคุณแอนิต้า
ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิต
และทั้งสองคนนี้ก็รับผิดชอบต่อกรณีนี้ทั้งในแง่ของการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต แต่ มีหนึ่งกรณีนะคะก็คือกรณีของนายบอสอยู่วิทยา ครับ
หรือวรยุทธ์อยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดัง
เป็นผู้ต้องหาขับรถชนตำรวจเสียชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงขณะนี้
ยังคงหลบหนีอยู่ยังหาตัวไม่เจอและก็ยังคงไม่มีวี่แววนะคะ
ทั้งหมดนี้คือการรวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับคนดังดาราคนที่ประชาชนรู้จัก
ก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างที่ย้ำอย่างที่บอกนะครับ
เพื่อต้องการที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

เหตุการณ์เขาก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้ว
คดีก็ไกล่เกลี่ยกันไปเคลียร์กันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ